คุณผู้ชมครับการเมืองณเวลานี้ต้องบอกว่า
แต่ละพักเริ่มมีการออกนโยบายมาแล้ว
ในการหาเสียงเอาใจประชาชน
ล่าสุดนี่ครับก็มีการลงพื้นที่ไปแล้ว
ไปหาชาวไร่ชาวนาไปหาเกษตรกร
เริ่มมีการบอกนะครับว่าถ้าตัวเองได้เป็นผู้แทนนั้น
จะมีนโยบายอะไรบ้างชาวนาจะได้อะไรกันบ้าง
พักใหญ่ก็หาเสียงกับเรื่องของนโยบายกันไป
แต่พักเล็กสิครับจะทำอย่างไรจะออกนโยบายอย่างไร
ถึงจะฝ่าแนวกั้นไปเข้าอยู่ในใจของประชาชน
และฝ่าแนวกั้นไปนั่งในสภาได้
เป็นศึกสู้กันระหว่างพักเล็กกับพักใหญ่
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
โบราณกล่าวไว้ว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
พักเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสินเข้าใจคำกล่าวนี้เป็นอย่างดี
พอประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็ลุยงานลงพื้นที่แบบไม่ยอมให้เสียของเสียเวลาแม้แต่น้อย
หลังจากได้ไปชิมลางลองงานที่ชุมชนครองเตยมาแล้ว

โดยเลือกพระนครศรีอายุทยาเป็นหมุดหมายแรกในการลงไปรับฟังปัญหาจากชาวนา
พร้อมทั้งตั้งความหวังให้กับเกษตรกรที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของประเทศว่า
หยาดเหงื่อและแรงงานที่เป็นทุนลงไปในนานนั้น
ควรได้ค่าตอบแทนมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้สามเท่า
หน้าที่พรรคเพื่อไทยคือ ทำให้จำนวนสุทธิที่เข้ากระเป๋าเนี่ยสูงขึ้นสามเท่า

นะครับก็คือจากพันบาทไปเป็น สามพัน บาท จะเป็น
นี่เป็นเพียงน้ำจิ้มที่พักเพื่อไทยส่งผ่านนายเศรษฐา
เพราะวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้จะมีการประกาศนโยบายใหญ่
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่เจ้าตัวคุยว่าจะเรียกเสียงฮือฮาได้อย่างแน่นอน
ขณะที่พักน้องนุษย์สุดท้องของวงการนี้อย่างพักเส้นได้
ก็ประกาศขอสู้ในสนามนี้ด้วยเช่นกัน
แม้จะเป็นพักใหม่แก่กรองที่คนยังรู้จักไม่มาก
แต่ผลงานช่วงโควิดที่ผ่านมาในการช่วยเหลือชาวบ้านในชื่อกลุ่มเส้นได้

เพราะเป็นตัวตั้งตัวตีในการหาเตียงและสถานพยาบาลให้กับผู้ติดเชื้อ
แต่การจะลงชิงชัยในสนามเลือกตั้ง
จะต้องมีนโยบายที่โดนใจถึงจะฝ่าแนวเข้ามาได้
หัวหน้าพักเส้นได้อย่างในคริสโปตรานันก็เข้าใจดี
และรู้ว่าการจะสู้ด้วยนโยบายลดแลกแจกแถมเหมือนพักอื่นนั้นไม่ใช่แนวทางของพัก
เพราะศัตรูสำคัญที่พักมองก็คือระบบเส้นสายที่กัดกินประเทศนี้อยู่
จึงจำเป็นต้องปลดล็อกอำนาจรัฐที่กดทับประชาชนให้เข้าถึงสิทธิ์อย่างเท่าเทียมและเสมอภาค
เราประกาศสงครามกับเรื่องระบบเส้นสาย ระบบเส้นสายในเมืองไทยอะครับมันอยู่ในทุกที่
ตั้งแต่เข้าเรียนเข้าทำงาน จนไปถึงตอนตายบางทียังต้องใช้เส้นหาวัดเลย
เพราะงั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราประกาศว่าเราวันนี้พักเส้นได้จะสู้กับระบบเส้นสายในเมืองไทย
อันนี้เราน่าจะเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ประกาศจุดยืนว่า เราจะไม่เอาเงินแจกแบบนี้อีกแล้ว
เพราะเราไม่ต้องการทำให้เกิดภาระการคลังไอ้งบประมาณที่จะเป็นปัญหาต่อลูกต่อหลานเราในอนาคตเนี่ยเราไม่อยากได้สิ่งนั้น
การเลือกตั้งรอบนี้มีหลากหลายนโยบายที่แต่ละพักการเมืองนำมาเสนอต่อประชาชนซึ่งทุกนโยบายต่างก็ยึดโยงประชาชนเป็นตัวตั้ง
เรื่องก็แค่เอื้อมแต่บางเรื่องก็ไกลเกินฝันจึงขึ้นอยู่กับว่าประชาชนเลือกที่จะเชื่อมั่นในนโยบายของพักใดมากกว่ากัน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน